คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะ
มีคนร้ายเนี่ยยิงถล่มที่หน้าบ้านของเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ที่อำเภอพยุหาคีรีจังหวัดนครสวรรค์เกือบเกือบเที่ยงคืน ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
ตามภาพเนี่ยจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลยค่ะ
โอ้โหนี่นะคะ ถ้าลองนับดูตามเสียงที่ได้ยินในภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
น่าจะสักประมาณสิบกว่านัดสิบห้านัดได้ นี่คือกล้องวงจรปิดของบ้านนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัย
เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม อยู่ติดถนนทางหลวงสายเอเชีย
เนี่ยคือเหมือนกับว่ายิงเป็นชุดชุดนะคะ ชุดแรกเนี่ยหกนัด
ชุดที่สองเจ็ดนัดชุดที่สามสองนัดแล้วก็มีเสียงรถขับออกไป
รวมแล้วประมาณสิบห้านัด ก่อเหตุประมาณสองนาที
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่ค่ะ

ด้านหลังด้านข้างของบ้านก็คือด้านหลังจะเป็นเขานะคะ
ครับ ก็จะมีกำแพงเนี่ยค่ะคือหน้าบ้านหน้าต่างมีรูกระสุน
ได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ วิถีกระสุนพุ่งมาจากบนเขาที่เป็นป่าทึบหลังบ้าน
คนร้ายไม่รู้กี่คนคงจะไปซุ่มยิงอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าด้านหลังเป็นเขาอะค่ะ ในทรงศักดิ์บอกว่าเมื่อคืน
ตัวเองกับครอบครัวไม่ได้อยู่ในบ้านมีแต่คนดูแลอยู่แต่มีแต่คนดูแลอยู่ในบ้าน
ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บสงสัยเป็นการขู่นะคะยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการเมืองนะคะ
แต่มีข้อมูลว่านายทรงศักดิ์เนี่ยคืออยู่ระหว่างการตัดสินใจจะลงสมัครสอสอกับอีกพักนึง
จะย้ายพักตำรวจก็เลยพูดคุยกับนายทรงศักดิ์อย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุ
ว่ามันเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าหรือเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไร
เพื่อที่จะได้จับกลุ่มคนร้ายด้วยค่ะคือมีข้อมูลว่าปี
เคยโดนมาแล้วครั้งนึงพี่อุ๋ยโอ้โหเล่นกันหนักขนาดนั้นเลยอะค่ะ
ยังเคราะห์ดีครั้งนั้นเจ้าตัวไม่อยู่พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด
โอ้โหเลยไม่ได้รับอันตรายอะไร
คือนายทรงศักดิ์เนี่ยค่ะชาวนครสวรรค์เขารู้จักกันว่า
สจแป๊ะยิ้มเป็นคนดังของจังหวัดนะคะ
เป็นเจ้าของท่าข้าวและโกดังข้าวขนาดใหญ่หลายแห่ง

นายทรงศักดิ์ก็ไม่ได้เป็นสอสอแต่ว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีคมนาคมมาแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วย
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ทีนี้มีรายงานว่าเจ้าตัวเตรียมความพร้อมที่จะลงสอสอ
นครสวรรค์ครั้งหน้าแต่จะไปอยู่พรรคเพื่อไทย อ๋อจะย้ายพรรค
ก็เลยไม่แน่ใจนะว่าเกี่ยวไหมนะคะแต่อันนี้ไปเป็นประเด็นการเมืองที่ต้องเล่าให้ฟัง
เพราะว่าตำรวจก็ยังไม่ทิ้งประเด็นนี้เหมือนกัน
เป็นการข่มขู่เรื่องย้ายพักหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ นี่ค่ะ
คือผลการเลือกตั้งสสยี่สิบสี่มีนาคมหกสองของจังหวัดนครสวรรค์เขตสองอะค่ะ
ครับ ก็มีผู้สมัครสามสิบคน ในทรงศักดิ์เนี่ยจากภูมิใจไทย
สอบตกได้คะแนนไปสองหมื่นห้าพันกว่าคนชนะเนี่ยได้สามหมื่นหนึ่งกว่านะคะ อืม
นี่ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่านะคะ
อาจจะทั้งใช่หรือว่าไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมฮะ